ลา ไปเล

ก็ทำ ไม่เป็นไร

ว่าอะไร โอป้า อัปโปอัปอัปอัปอัปโป

ที่นี่

有有啊，有有有。 เออ

นะครับผมและผมก็นัดแขกรับเชิญไว้
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อยู่ข้างในนู้นนะครับผม
เป็นนักร้องเท่านั้นครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ

มานั่งอะไรทำที่ตรงนี้พี่มานั่งอะไรทำที่ตรงนี้
พี่ มันมันจะชอบชอบอะไรตรงนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือแขกรับเชิญของเรานะ ครับที่ครับผม

เอากีตาร์มาก็คือเอามาดีด ถูกไหมกีตาร์มาไว้ดีด อ่า

ไม่ใช่มึงนะ ทีมงาน ใคร

วิพอ ห้าสิบวิโอ้โคตรอัจฉริยะเลยนะ

ชอบกินทุกอย่างที่เห็น
ไม่ว่าจะเป็นหวานขาว

จะเส้นจะข้าวก็ไม่เคยหวั่น
บอกคำเดียวฉันจะพาเธอไป
เธอจะกินอะไรจะไปกินตรงไหนที่มันว่าดี

เธอจะกินอะไรไม่ให้ผิดหวังใดๆ
ให้ฉันได้พาเธอไป
กินตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
กินเป็นชุด เป็นชิ้น เป็นชั้น
กินเป็นน้ำเป็นแห้งเป็นยำกินล้างบาง ไปเลย พร้อมนะครับพี่ ถ้าพร้อมแล้วมา พร้อมครับ
ไซร้านไซที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่

ล้างบางไปเลย คุณสงกรานต์

ก๋วยเตี๋ยวเลยเปิดด้วยเมนูเบาโดนใจคุณสงกราน
ในย่านบางเขนวันนี้นั่นก็คือร้านเสบียงชิลลิ่งสเปซ
ที่มีเมนูเบาๆอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือแต่น้ำซุปนั้นรสชาติเข้มข้นแบบดั้งเดิม
ตามฉบับอนุสาวรี และด้วยเสียงตอบรับอย่างดีจากลูกค้า
ทำให้ทางร้านเกิดแรงบันดาลใจในการคัดสรรและคิดค้นเมนูต่าง
ที่หลากหลายในนามของร้านเสบียง รับรองว่าถูกใจทุกวัย
และทานได้ทุกวันแน่นอนครับผม สวัสดีค่ะโบนะคะ
เป็นเจ้าของร้านเสบียงร้านเราเนี่ยคือขายทั้งอาหารไทย
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นหม้อไฟพรีเมียมอ่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบดั้งเดิม หรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบพรีเมียมค่ะ
บวกอาหารไทยที่เราเน้นรสชาติจัดจ้านแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นอาหารไทยแท้ๆค่ะ
ร้านเสบียง Chilling Space ค่ะ อร่อยเฉียบ กินล้างบาง ไปเลย เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ เมนูของน่ากินทั้งนั้นเลยครับ ท่านผู้ชมครับโอ้โห หอมๆเลยหม้อ ไฟเนี่ย อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย สิ่งที่เราเห็นนะครับเป็นเมนูที่เขาทำกินที่บ้านเองหมดนะ ใช่ครับ ผม แล้วก็ create ออกมาให้กับ สุดยอด ที่สุด สุด ยอด ที่สุดสุด สุดยอดอื ม
ปกติแล้วเจ้าของร้านเนี่ย เขาชอบทำอาหารที่บ้าน แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเปิดร้านอาหาร ครับ เออ ใช่
ถูกต้องไหม เขาก็เลยเหมือนแบบว่าอยากทำร้านอาหารแบบนี้ตกแต่ง ร้านแบบนี้ ใช่ เออ
ให้รู้สึกว่าคนที่มาเนี่ยเหมือนได้กินอาหารที่บ้าน เออ
โอ้โหสุดยอดต้องมาสรุปให้พิธีกร เออ
กันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่านะครับกับหม้อไฟเนื้อพรีเมียมครับผม ครับ
เริ่มจากเมนูหลักที่เราขอแนะนำหม้อไฟเนื้อพรีเมียม
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟขนาดกลางสำหรับ สองถึงสาม ท่าน
ที่มีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้พร้อมลูกชิ้น
และเสิร์ฟจานเนื้อพรีเมียมให้จุ่มสไตล์ชาบู
ทีเด็ดอยู่ที่รสชาติน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมมาก
เผ็ดกลางอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เมื่อนำเนื้อพรีเมียมลงจุ่มแล้วฟิน กินแล้วนัวครับ

นี่คือเนื้อพรีเมียมของเรา

นี้ได้ข่าวว่าใช้เป็นส่วนส่วนหนอก

มันเหนียวนุ่มกำลังดีมันไม่ได้เหนียวถึงขั้นที่แบบว่ากัดไม่ขาด
ครับผม อ่าแต่ก็ไม่ได้นุ่มซะจนเละแต่เหนียวนุ่มกำลังดี
เหนียวนุ่มกำลังดี นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นเนื้อขนาดแท้
น้ำซุปเขาก็จะน้ำเข้มข้นนะครับผม เอ
มีความหวานแล้วก็ มีความเค็มๆอยู่แต่ปลายลิ้นนิดนึง
เขาบอกว่าที่ไม่ธรรมดาก็เส้นเขาเหมือนกัน
ลองชิมเส้นดูไหมผมเอาหมี่เหลืองแล้วกัน คือสมกับลูกชิ้นเนื้อ
อืมเป็นไง เหรอลูกชิ้น เนื้อก็ต้องได้กินเนื้อดิ ได้กลิ่นเนื้อเลย ใช่ครับ
ใช่บาง ถ้าลูกชิ้นเนื้อได้ได้กลิ่นปลานี่ไม่ใช่ละ
บางร้านมันจะมีแต่แป้งนะพี่ ใช่ครับ อ๋อ แต่ร้านนี้

ผมจะเอาเนื้อพรีเมียมใส่เข้าไป เนี่ยพรีเมียม เนี่ยเอาเอา
เนี่ยพรีเมียม ครับผมมันต้องบอกสิครับ ปิดตัวโควิดมา
เส้นก็ดีนะครับบะหมี่นี่เหนียวนุ่ม
ไปกินแบบไหนก็อร่อยนะกินแบบชาบูแบบจุ่มๆก็ได้นะ
ได้อีกแบบรสชาติหนึ่งแต่ถ้ามีเส้นมีผักก็ได้อีกรสชาติหนึ่งครับผม
ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับพี่ กับรากบัวทอดครับผม อะไรครับ
เคยกินไหม เคยปกติแล้วรากบัวเนี่ยเขาจะมาเชื่อมนะ ไม่เคยเลย
เป็นของหวาน แต่นี่มาชุบแป้งแล้วก็ทอด เหรอ
เฮ้ยหวาน ใช่รากบัวมันมีความหวานอยู่แล้ว
เราพอไปชุบแป้งทอดนะ แป้งที่มันกรอบๆอะ ครับ
มันเข้ากันเฮ้ย ลองดู บอกเลย เราขออนุญาตชิมนะครับ อะ
ก็จะมีความแบบกรึบๆนิดนึงนะรากบัวครับผม เพราะว่ารากบัวดั้งเดิมของรากบัวแล้วมันจะมีความหวานมีความกรอบ อ๋อ
เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับกับแซลมอนจี๊ดจ๊าดครับผม
เหมือนเป็นรายการของเขาอะอยากทำอะไรก็ทำอะ ไม่เป็นไร อืม ครับ
ถือว่าใช้ของดี อะ น้ำยำเนี่ยบอกเลยว่า เผ็ดเปรี้ยวหวาน อ่ามันต้องอย่างงี้อธิบาย ไป
สามรสกำลังดีครับ สมชื่อแซลมอนจี๊ดจ๊าด
เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม เอามาดิครับ ใกล้ๆผมเลย
ข้าวอบสับปะรด ว้าวมา ไง ข้าวอบสับปะรด เสิร์ฟข้าวมาในผลสับปะรดผลโต
เครื่องจัดเต็มแน่นแน่นพูนพูนเรื่องรสชาตินั้นอัดแน่นครับจานตามปริมาณครับ
ข้าวอบมีความเปรี้ยวหวานแบบพอดีทานพร้อมด้วยสารพัดเครื่องเคียง
เป็นเมนูอาหารจานเดียวสุดพิเศษที่ควรจะต้องลองห้ามพลาด
เขาบอกว่ากินให้อร่อยต้องกินทุกอย่างที่อยู่ในนี้ภายในคำเดียว กินพร้อมกันในหนึ่งคำ
มันรวมกันแล้วเป็นไง มันก็จะออกความหวานนะ
ความหวานของข้าวแล้วก็มีความความหอมของผงกะหรี่ แล้วก็มีความเปรี้ยวๆของไอ้ตัวสับปะรด อ๋อ
แล้วก็มีความหวานของตัวนี้ด้วย หมูหยองเนี่ย อืม หมูหยองหมูหยองอะ
นี่นะครับผมเอาใส่เข้าไปทุกอย่างนะทั้งลูกเกด ทั้งอะไรเลยนะครับลองชิมดูก่อนนะฮะ อ่า
บอกก่อนเลยนะ ว่าถ้าใครชอบกินเหมือนอารมณ์แบบข้าวผัดอะ อ่า
คล้ายๆข้าวผัดแบบ แบบมันๆหวานๆติดเปรี้ยวหน่อย โคตรเหมาะ อ่า
ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับเอานะลูกพี่นะ กับนี่เลยครับแกงเหลืองปูไข่จ้า อืม
ปูไข่นะครับผมก็สั่งมาจากฟาร์มโดยตรงนะครับผม เนี่ย ใช่ เออ จากจากฟาร์มเลยนะฮะ
จากฟาร์มโดยตรง เลยฮะ โอ้เป็นยังไง หนูครับ ฟาร์มโดยตรงนะครับผม จะไม่กราบท่านผู้ชม ก็
สดๆนะครับผมนะครับจากสมุทรสาครเลยครับ
ผมพริกแกงพริกแกงอะ เออ เดี๋ยวผมชิมเลย เหลืองจัดจ้าน นี่
เป็นไง อุ้ยปูเขามีไข่ด้วยนะ ก็เขาบอกอยู่ว่าปูไข่
ปูไข่ ปูเป็นไง มีความเผ็ดนิดๆนะครับแล้วก็ ไข่ปูก็จะออกมันมันหวาน
อ่าครับผมนี่ลองชิมดู
และตอนนี้นะครับพวกเราสองคนก็โอ้โหเป็นไงพี่ทานมาทุกเมนูแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ และร้านเด็ดของเราในวันนี้นะครับร้านเสบียงนะครับ สุดยอดครับผม
Chilling Space นะครับบอกได้เลยว่า อร่อยเฉียบ จัดการครับพี่ กินล้างบาง ไปเลยครับผม
เป็นไงพี่ เฮ้ยยังไม่อิ่มสิ เออยังเหลืออีกหลายร้านเลย อิ่ม เอาเหรอ
ที่เราต้องไปล้างบางกัน ครับผมใช่ครับ มาแล้วครับ จริงเหรอ ได้
ท่านผู้ชมครับช่วงตลบหลังครัวรัวตะหลิวนะครับผม โอ้โหพี่ชายมาทั้งทีก็ต้องให้ช่วยทำ Yeah.
ภารกิจแล้วนะครับพี่ ช่วยท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดนึง ใช่ เอาเหรอ
ถือว่าช่วยท่านผู้ชมเหรอ งั้นก็สบายก็สบายมา เลย ใช่ครับผมอ่า ภารกิจจะเป็นอะไร
เดี๋ยวช่วงหน้าไปชมกันเลยครับ ภารกิจในวันนี้มีชื่อว่าปิดตาควานหายำ
โดยที่แซคกับสงกรานต์จะต้องช่วยกันทำเมนูแซลมอนจี๊ดจ๊าดที่เพิ่งทานไป
โดยจะต้องถูกปิดตาหนึ่งคนและถูกมัดแขนหนึ่งคนในระหว่างทำอาหาร
และทั้งสองตกลงกันว่าแซคจะคอยเป็นแขนให้พี่ส่วนสงกรานจะคอยเป็นตาให้น้อง
ช่วยบอกวิธีประกอบอาหารในระหว่างที่ถูกปิดตาหากหน้าตาอาหารสวยงาม
และรสชาติถูกใจเจ้าของร้านคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษไปเลยครับ
และตรงหน้าผมนะครับก็คือวัตถุดิบนะครับที่จะมาทำ
ลมอนจี๊ดจ๊าดนะครับผม ตอนนี้ก็มัด มือ มัดเท้าเตรียม อ่าโซ่
กุญแจมือเตรียมหยดเทียนไว้เรียบร้อยแล้วนะ มืออย่างเดียวก็พอ
นะครับผมพี่คอยบอกทีละอย่างนะ อะเอาละครับ เออ ถอยถอย
ถอย ถอยถอยถอยไปเลยไป ไปกลับบ้านเลย ถอยไปไหนอะ ไปไหนพี่ แม่พี่สงกรานต์พร้อมนะ
เอาเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยดีกว่าครับพี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่า
ยื่นมือออกไปแล้วก็เบี่ยงไปทางขวาตัวเอง อีกนิดเดียวนิดเดียวนะ อะ
อ่าแล้ว ลงมา ลงมาอีกอ่า อ่าอันนั้นคือพริกอันนั้นคือพริก อ่า
กี่ช้อน เอาเอาเอาสักสองพอสอง เออเออประมาณนั้นเออ เออ มัน
ใส่อีกนิดนึงวะมันไม่มันไม่ลงช้อนเลยวะ อ่าอ่าเอาละเอาละ
ยื่นมือไป ขวา อะเอาลงมาเอาลงมาเดี๋ยวนะกระเทียมกระเทียมกระเทียม
อ่ากระเทียมนะ เออเอาสักช้อนเดียวพอเอาแค่หอม ไหนล่ะไหนล่ะ
มึงเอามือเลยเหรอ อะ อ่าโอเค แล้วก็มะนาวทีเนี้ยมะนาว เออผม ตวงได้
มะนาวอยู่ตรงไหน ครับ ยื่นมือไป ซ้าย เดินไปข้างหน้านิดนึง
ยื่นมือไป ซ้าย

ซ้ายอีก เฮ้ยกูอยากทำ
จริงอยากทำเองอยากทำเองจริง อะลง
ลงมาอะนี่น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
ต้องงั้นดิ อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น เออขออีกครึ่งช้อนได้ไหมอีกครึ่งช้อนครึ่งช้อนครึ่งช้อน นี่ไหม ลงไป

งัดขึ้น โอ้ยไม่ได้ลงไป งัดขึ้นเอออะอะลงไป อีกนิดนึง
อีกนิดนึง อ่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวนะ เอ๊ะสงสัยว่า
อันนี้น้ำปลาแล้วอันนี้อะไรวะ อันนี้อะไร อันนี้น้ำเชื่อม อันนั้นน่าจะน้ำปลานะอืม อ๋ออันนี้น้ำเชื่อมเหรอฮะ โอ้หวาน
สบาย อ่า พอช้อนเดียวพอคนเลยทีนี้คน เออ เออ ประมาณนี้นะ เออมันต้องจี๊ดจ๊าดมันต้อง เปรี้ยวนะขอช้อนหน่อยครับ พริกล้วนเลย อยู่เฉยๆเดี๋ยวชิมเอง จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด ไอ้ ไม่ธรรมดา เออจี๊ดจ๊าดไหมพี่ แสดงว่าอร่อย
นี่ขนาดขนาดมองไม่เห็นเนี่ย อะไรต่ออะไรต่อ พี่ ผมบอกเลยว่าพี่ตอนนี้กูเริ่มระแวงแล้วเนี่ยตอนนี้ จัด จานแล้วต้องจัดจานแล้วกำมาอย่างนั้นแหละ ที่สุดเลยเว้ยน้องเว้ย เยี่ยม อันนี้เอา
เฮ้ยโอ้โหเหมือนเห็นเลยอะเออดีดีดีดีดีทีละอันทีละอันทีละอันกระเทียมวาง
ภารกิจของเราผ่านหรือไม่ผ่านพูดดังๆครับผ่านหรือไม่ผ่านครับ ผ่านครับผม และสิทธิพิเศ
นะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ลูกค้านะครับผม ถ้าทานครบห้าร้อยนะครับรับแซลมอนจี๊ดจ๊าดไปหนึ่งจานเลยครับผม แซลมอนจี๊ดจ๊าดไปหนึ่งจานเลยนะครับผมครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟเบิร์ตมากๆเลย นะครับที่ให้เกียรติมา ชิมอาหารของพวกเรานะครับผม และร้านหน้านะครับอาจจะเป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ความเด็ดนี่ใหญ่มากครับครับผมวันนี้ขอบคุณครับ ผมขอบคุณครับผม
และภารกิจก็สำเร็จไปด้วยความใจดีของทางร้าน
อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะครับที่ร้านเสบียงชิลลิ่งสเปซ
ถ้าใครอยากมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือตามรอยเจ้าแซคและพี่สงกราน
สามารถมาลองได้ที่ร้านทุกวันเลย
บนถนนวัชรพลตัดใหม่เทพรักษ์เวลา สิบโมงถึงสี่ทุ่ม
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า คุณผู้ชมสามารถโทรมาเช็ควันเวลาเปิดปิดร้าน
ก่อนมากินล้างบางกันได้นะครับ
กินล้างบาง โอ้ยเดิน ดีๆด้วยนะอะเอานี่นี่กล้องอยู่นี่ เอา อะไรพี่ เราต้องเดินสโลว์เหมือนเจ้าพ่อฮ่องกงเลยพี่
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านที่สองนะครับ
ร้านเด็ดของเรานะครับร้านเด็ดประจำวันนี้นะครับ
กับร้านฟ้านโถนะครับผมนะครับ เป็นอาหารแนวฮ่องกงนะ
ครับท่านผู้ชมครับ ชึบชึบชึบ นี่ นี่ อันนี้บ่งบอกถึงฮ่องกง
ไม่เกี่ยวร้อน เออ ไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม เอา โอ้ยเอาดูนะเอา
ไปเลย ร้านเด็ดวันนี้ก็คือร้านฟ่านโถ ร้านอาหารสไตล์ฮ่องกงแท้ๆ
ที่ได้สูตรจากเชฟฮ่องกงมากประสบการณ์ปรับรสชาติอาหารให้เข้ากับคนไทย
แต่ยังคงความดั้งเดิมเอาไว้นะครับใครมาชิมก็ต้องติดใจและบอกต่อ
จากร้านเล็กก็กลายเป็นร้านเด็ดประจำย่านเลยล่ะครับ
คุณผู้ชม ครับผมสวัสดีครับผมเต๋อนะครับ
เจ้าของร้านฟ้านโถครับ เป็นร้านอาหารสไตล์ฮ่องกงนะครับ
ฮ่องกงฟิวชั่นนะครับผมก็ทานได้ทั้งครอบครัวครับ
ก็จริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับเป็นเมนูหลักของเราเลย
ในร้านเนี่ยมีเมนูเดียวคือก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่ในวันลูกค้าเข้ามาเนี่ย
สึกว่าเอ๊ะร้านในขนาดนี้แล้วเนี่ยมีเมนูเดียวเองเนี่ย
บางคนมากันสี่ห้าคนอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลอดสองคนอีกสามคนไม่อยากกิน
ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะเพิ่มพัฒนาเมนูขึ้นนะครับผม
ก็เลยเพิ่มหลายๆเมนูเข้ามานะครับ
ร้านฟ่านโถทุกเมนูอร่อยเฉียบ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฟ้านโถนะครับผม ครับ

ปกติแล้วพี่กินอาหารแบบสไตล์นี้ไหมครับพี่?
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้กินแบบสไตล์ฮ่องกง
ดูการตกแต่งร้านนี่ออกแบบเป็นสไตล์แบบบ่อง

บอกคนดูก่อนว่าฟ่านโถเนี่ย
ครับ อ่า คำว่าฟ่านเนี่ยย่อ ย่อมาจากชื่อฟ่านนะครับ ชื่อฟ่านว่ากินข้าว ก็คือข้าวนะครับ โถ โถคือศีรษะ ฉะนั้นเอ่อฟ่านโถเนี่ยรวม อืมมีความ รู้ อ่าแปลว่า
กันเป็นเหมือนแบบแบบยอดข้าวยอดของข้าวเป็นข้าวชั้นดี

ฟานโถครับผม อันนี้เรื่องจริง

เอาละครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่า
ครับมานี่เดี๋ยวกูเตะ ฮะ

อันนี้ชื่อเมนู เออเดี๋ยวกูเตะนะ

ก็จะมีนะครับผมซี่โครงหมู
ซึ่งซี่โครงหมูนี่เขาก็จะเอาไปตุ๋นนะครับผมกับสมุนไพรห้าชั่วโมง
คือหอมมาก ไอ้น้ำซุปเขา หอมหอมเครื่องเทศเขาที่เขาไปตุนอะ อืม
ปีตุ๋น อืม ซี่โครง ก็มีความแบบนุ่มๆตุนตุนตุน
ละลายละลายในปากนิดนึง มันจะเป็นเหมือนกลิ่นสมุนไพรนะครับ แล้วก็เหมือนแบบมีอืม

ผมลองชิมดูก่อนนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเป็นไง หืม แบบซีฟู้ดซีฟู้ดอะ ซีฟู้ดไหม เออ เออก็จะมีความเปรี้ยวความ เผ็ดขึ้นมาอีกนิด นะครับแต่รสชาติยังคง น้ำซุปยังคงเหมือนเดิม

ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอดฟ่านโถคือน่าจะมีลักษณะพิเศษที่เป็น สูตรของเฉพาะทางร้าน ถึงใช้ชื่อร้านนะครับ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง เมนูขึ้นชื่อของทางร้าน
สูตรดั้งเดิมกว่า สี่สิบ ปี โอ้โห ตกทอดจากรุ่นอาม่าที่ยังคงคุณภาพ
และคัดสรรวัตถุดิบไว้อย่างดีดังเดิมก๋วยเตี๋ยวหลอดเส้นเหนียวนุ่ม
สอดไส้กุ้งแห้งราดด้วยหมูพะโลผัดเห็ดหอมและปลาหมึก
พร้อมถั่วงอกลวกกรอบๆทานคู่กับทอดมันปลาอินทรีโอ้โห ฟิน
Ôi giời.
อะ
น้ำที่ทุกคนเห็นนี่นะที่เป็นขลุกขลิกขลุกขลิกอย่างเงี้ยนะครับ

มันคือน้ำที่มาจากหมูพะโล้ผัดนะครับ

ส่วนตัว ทอดมันปลาอินทรีอันนี้นะครับ

เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปนะกับเนี่ย

บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆกับเมนูนี้
เขาบอกว่าเวลาไปถ้าไปถ้าไปถึงฮ่องกงนะ

ถ้าบินไปถึงฮ่องกงปุ๊บถ้า จะไปกินเมนูเนี้ยเส้นแบบนี้เลย อะ

แล้วก็เส้นที่นี่นะครับก็คัดสรรมาจากฮ่องกง

เดี๋ยวขอชิมเส้นก่อนดีกว่า อ่า

บางเคี้ยวง่ายแล้วก็นุ่ม

ยั่วใจมากยั่วยวนมาก

น้ำจิ้มก็ออกจะมีความแบบหวานนะ

เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม

มันจะแทรกมันเฉพาะของตัวเนื้อของหมูเป็นหมูเป็น

แต่จะไม่ได้แบบมันมาจากการย่างอะไรอย่างเงี้ย

นึกว่านึกว่าสันขวาน

เมนูสุดท้ายนะครับเป็นเมนูของของผมเอง

ข้าวผัดพริกกะเพราซี่โครงหมูตุ๋นครับ

เออเซี่ยงไฮ้

ผมบอกว่า ทำมาได้แบบเปื่อยมากนะครับ
เหมือนเอาหมูไปตุ๋นยังไงไม่รู้นะครับผมครับ
เมนูนี้นะครับเป็นการประยุกต์อาหารฮ่องกง
บวกกับอาหารไทยนะครับผมครับคือ

การเอาหมูเนี่ยซี่โครงเนี่ยไปตุ๋นแบบ

อืมโอ้โห

หมูนี่เปื่อย มีความนุ่ม อ่า

แล้วชิมเข้าไปนะตัวกับไก่ตัวซี่โครงนะ
มีความได้กลิ่นแบบมีความเผ็ด
นะที่แน่ๆมีความกลมกล่อม

กะเพราเขาก็กรอบกรอบเพราะว่าเขาทอดกรอบมา
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะผมบอกแล้วสุดยอดมาก
ครับท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าเป็นอาหารฮ่องกงที่แบบ
สุดยอด ร้านนี้แหละครับ สุดยอดมากๆ ถูกปากผมมากๆเลยครับผม
สำหรับใครที่อยากลองชิมอาหารฮ่องกง นะ อ่า
ต้องมาแบบ ต้องมาร้านนี้เลยครับ
หรือว่าบางทีบางวันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันเบื่อฉันเบื่ออาหารที่บ้านอะไรเงี้ย อ่า

และไม่แพงด้วย แนะนำครับร้านฟ่านโถ

และร้านเด็ดของเราในวันนี้นะครับท่าน ผู้ชมครับร้านฟ้านโถนะครับบอกได้เลยว่า อร่อยเชียบปิ้ว ครับผมอร่อยเฉียบแม่ แต่ละจานหน้าตาน่ากินทั้งนั้นแถม
รสชาติเด็ดสมกับที่เจ้าแซคพามาลอง
สำหรับใครที่อยากกินอาหารฮ่องกงแท้ๆบรรยากาศแปลกใหม่
ชวนให้หลงคิดว่าอยู่ในฮ่องกงจริง
ก็ขอเชิญที่ร้านฟ่านโถ
พิกัดอยู่ที่ถนนวัชลพล

เปิดทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มครับผม
ความอร่อยความเด็ดมันใหญ่สมชื่อไหมพี่

เออ ถือว่าใช้ได้เลยว่าไอ้ฮาว

และร้านต่อไปที่ผมจะพาพี่ไปกิน

ไปแล้วพี่จะนึกถึงบรรยากาศเก่า
เก่า บรรยากาศแห่งความเป็นไทย อืมเฮ้ย

จะทำให้เรานึกถึงทุ่งนา
ท้องทุ่งแห่งเมืองสุพรรณ
นี่เองกำลังจะบอกว่าเองจะพาพี่ไปเป็นควายเหรอ ไป
เฮ้ย

อ กินล้างบาง รอนานไหมครับพี่แป๊บเดียวนะครับ

อยู่ครับ เอาในร้านเขาก็มี

ก่อนมาไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้ว่า

พี่ไม่เอาแล้วนะครับพี่เดี๋ยวผมไปกินในร้านดีกว่า ครับผม
คุณครับ
ร้านดังวันนี้ก็คือร้านครัวกระแต่
ร้านอาหารไทยสไตล์สุพรรณบุรี
ที่ต้องบอกว่าทุกจานรสชาติอาหารฉบับไทยแท้
นอกจากนี้ยังมีขนมแบบโฮมเมด
ที่ทำโดยเจ้าของร้านกินล้างบางครั้งนี้
หนุ่มก็ไม่พลาดที่จะมาขอชิมอาหารไทยแท้
ตำรับเมืองสุพรรณบุรีกันสักหน่อยครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางค่ะ

เริ่มแรกเลยอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

แล้วก็ได้เข้ามากรุงเทพถนนบดิพัทธ์สะพานควายค่ะ

ปัจจุบันมาอยู่ที่นี่ครัวกระแตรามอินทราค่ะ

ร้านของเราเป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านค่ะ
วัตถุดิบส่วนมากจะนำเข้ามาจากสุพรรณบุรี
แล้วก็พริกแกงเราตำเอง

ปิ้ง

โอ้โหมาถึงที่นี่ก็ต้องพูดสุพรรณด้วยพี่

ไอ้ลูกมาลูกคนนะไม่ใช่ลูกมาเออ

เป็นบรรยากาศบ้านๆที่ไม่ได้แบบบ้านๆขนาดนั้น
แต่ว่ารสชาติของอาหารไม่ธรรมดาแน่นอนครับ

เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ
กับ คอหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับผมครับผม

ยังไม่เอาน้ำจิ้มนะ จ้ะ อืมหมูเนี่ยเหมือนหมักไว้
แล้วเราเอาไปย่าง แต่แต่เขาหมักแบบถึงเครื่องไง เอ้าก็ใช่ดิ
หมูนะ เออ เออ ขอชิมแบบที่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้ม ก่อนก็แล้วกัน อืม นุ่ม ใช่ไหม เหมือนแบบหมักแบบ
เข้าเครื่องมากหมักเข้าเครื่องมาก อืมอืมคุณรู้ไหมทำไมร้าน
นี่ถึงชื่อครัวกระแต ว่าจริงๆอะเมื่อก่อนตอนอยู่สุพรรณ ทำไมครับ

พอไม่มีข้าวคั่วแล้วเป็นไงฮะต่างจากการมีข้าวคั่วไหม

มันก็ได้ความหอมของเครื่องที่เขาใส่
แล้วก็ได้ความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียก

ไหลบัว ครับผมไหลบัวผัดกุ้งนั่นเองครับผม

กรอบมีความหวานนะมีความหนุ่มๆด้วย ใช่ใช่
ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับต้มยำปลาม้านะครับผมใช่ครับ
ต้มยำปลาม้าที่ทางร้านคัดเนื้อปลาม้าใหญ่ยักษ์
เลาะก้างเล็กหั่นเป็นชิ้นมาทำต้ม
ด้วยสูตรต้มยำพื้นบ้านและใส่ใบกะเพราให้ทวีความหอมมากขึ้นไปอีก
เชิญสดเชิญแซ่บกันเลยครับ
ขึ้นตาเลยครับ คือรสชาติแบบจี๊ดจ๊าดได้ใจมาก เออ
มีความเผ็ดๆอยู่ปลายลิ้นนะ แล้วก็มีความเปรี้ยวนำมา
แล้วก็ความเค็มมา อืม คือมันกลมกล่อมมาก เออ เฮ้ย
พูดไปเล่นไป
คือเนื้อปลาม้าเนี่ย ไม่มีก้างเล็กนะ ครับผม
กินได้กินได้ทั้งชิ้นเลยที่เขาใส่มาให้นะครับ ใช่ ปลาม้าส่วนมากมันจะมีแต่ก้างใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมซึ่งเราแบบตักขึ้นมามันก็เห็นเลย ฮะ
มีก้างเล็กๆเหมือนพวกปลา ตะเพียน ปลาอะไรพวกนี้ ใช่ครับ อันนี้ คือคัดมาแล้วจริง
ส่วนน้ำซุปเนี่ยจะมีกลิ่นของกะเพรานะเพราะว่าเขา เขาใส่ใบกะเพราไปด้วยอ่า ครับ
จะมีความหอมของของกะเพราเขาเรียกว่าได้อรรถรสของอาหารไทย โดยแท้ อ่ามีเนี่ยพวก
เลย เมนูต่อไปครับกับกุ้งก้ามกรามทอดเกลือครับ
กุ้งกล้ามกรามทอดเกลือเมนูพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ต้องใช้กุ้งสดเนื้อหนึบทอดแล้วนำไปคลุกปรุงรสชาติด้วยเกลือ
ผสมกับมันกุ้งคลุกเคล้ากับเนื้อกุ้ง
จนออกมาหวานหอมกลมกล่อมจานนี้ขึ้นชื่อเลยครับผม
จังเลย อืม เป็นไงแล้ว เป็นไงล่ะอืม บัว
มีความกรอบแล้วก็มีความหนึบอยู่ในตัว

ผมอะอ่า

อืม ซื้อซื้อ
อืมซื้ออยู่แล้วเราต้องจ่ายตังค์เขาอยู่แล้ว
ผมลองกินหัวกุ้งแล้ว มันมี อืม
มีความมันความหอมของมันกุ้งด้วย อ่าฮะ
ที่มาจากที่ที่กดให้ดูเมียนะมีมันกุ้งออกมาเลยใช่

กับลูกชิ้นปลากายผัดพริกแกงครับผม
นี่นะครับ
อันนี้ก็ลูกชิ้นนะครับนี่เลยครับ
ก็ทำมาจากเนื้อปลาฉลาดนะครับผมซึ่งมีความนิ่ม มีความนุ่ม มีความละมุน
มันเหนียวเหนียวกว่า ลูกชิ้นเหนียวกว่าปลากายทั่วไป อ่า ครับ
เพราะว่าที่นี่เขาใช้ปลาฉลาดทำแล้วเขาทำเองด้วยนะฮะ
ชิ้นปลากายนี่เขาทำทำกันเองด้วยแล้วก็
สูตรเครื่องแกงเนี่ย สามสิบปีแล้ว ทำเอง สูตร
สามสิบปีแล้วนะครับผมใช่

เนื้อปลาฉลาดนะเหมือนที่เขาพูดเลยมันจะหนึบกว่าเนื้อเนื้อปลากราย อืม

ผมว่า ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ชูรสชาติเลย เฮ้ยมันเหนียว

เก็บสามสิบปีแล้วจะมาทำได้ไงทัวร์
สมแล้วที่เก็บสูตรนี้ไว้สามสิบปีแล้ว

อาจจะสงสัยว่าปลาฉลาดคืออะไร

คือปลาฉลาดเนี่ยเป็นอยู่ในตระกูลเดียวกันกับปลากราย

แต่ปลาฉลาดเนี่ยเนื้อเนี่ยจะนุ่มและเหนียวกว่า

ร้านนี้เขาเลยเลือกนำเนื้อปลาฉลาดมาทำเป็นลูกชิ้นปลากาย

มาแล้วครับผมของหวานของเราครับผม

ทานของคาวไปก็ต้องมีของหวานมา มาเริ่มจาก นี่

เค้กใบเตย มะพร้าวอ่อน

ปิดท้ายด้วยของหวานประจำร้านอย่าง

ที่เนื้อเค้กฟูนุ่ม

ครีมสดหวานนิด

และขนมต้มใบเตยมะพร้าวอ่อน
ขนมสูตรโบราณไม่เหมือนใครที่เจ้าของร้านบรรจงผัดอบปั้น
จนหอมกลิ่นควันเทียนและตัวมะพร้าวน้ำหอม
จนใครๆต้องมาต่อคิวซื้อกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม เชื่อแล้วว่าชอบ
อันนี้ไม่เรียกว่าชิมนะคะคุณแซค อันนี้เรียกว่ายัดค่ะ
เป็นแป้งเขาแป้งเขามีความหอมของใบเตย
ครีมเขาอะก็ไม่หวานมากจนเกินไป ครับผมมีความหวานกำลังพอดี อ่า
อย่างผมเนี่ยคือเมนูขนมต้มใบเตยมะพร้าวอ่อนนะฮะ
มันเหมือนจะเหนียวเหนียวหนึบๆนะ คือไส้ข้างใน

อืมไส้ข้างในอะคือเขาคั่วมาดีมากนะครับ
คือมันเข้ากันนะมันกลมกล่อมกำลังพอดี

ใช่ใช่ใช่ เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น

ครับ พวกเราสองคนก็ทานมากันหมดแล้ว
เปรมเปรม ปรีเปรมปรีเลย สุดยอดของแท้คือ ถูกอกถูกใจมากๆ เลย นะครับผม
และร้านดังของเราในวันนี้นะครับ ร้าน ครับ
ครัวกระแตนะครับ บอกได้เลยว่า อร่อยเชียบ
กินร้านดัง
ไปเลย

โอ้โห บอกเลยว่ามารายการนี้นี่อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหาร
นี่ จุกเลยหาด้วย มันต้องจุกมันต้องมันต้องต้องฮาด้วยพี่ ใช่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะครับ ได้เลยได้เลย
ที่มาร่วมกิน ล้างบางกับเรานะครับผม สุดยอดมากเยี่ยมเยี่ยม

จะไปกินล้างบางที่ไหนนะครับผมและแขกรับเชิญจะเป็นใคร
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบางไซล้านใสที่ว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่
ตามไปกินให้หมดบ้าง กิน ล้าง บาง ใน กิน ล้าง บาง
เวลาหมดแล้วครับวันนี้ครับผมพวกเราสองคนลาไปก่อน

ขอเชิญมาชิมร้านครัวกระแตร้านดังประจำสัปดาห์นี้
ที่ทำเอาเราอิ่มจุกกับอาหารพื้นบ้านจากสุพรรณแท้
และขนมโฮมเมดจากใจเจ้าของร้าน ร้านเปิดให้บริการทุกวันอังคาร
ถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า
ถึงสี่ทุ่มที่รามอินทาซอยห้าแยกสี่
ที่จอดรถอาจไม่เยอะแต่ล้นหลามด้วยความอร่อย
และในวันนี้ทั้งสองหนุ่มแซคและสงกราน
ก็ได้กินล้างบางสามร้านดังเด็ดโดนแบบจุกแน่นหน้าอก
ไปทั้งสิ้นจำนวนสิบเจ็ดเมนู
ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าเจ้าแซคจะไปล้างบางกันที่ไหนกับใคร
แล้วพบกันครับ
กินล้างบาง
เห็นบรรยากาศเหนือๆแบบนี้เราไม่ได้อยู่เหนือนะพี่
เราอยู่สวนผักครับผม ใช่ อ๋อสวนผักกรุงเทพ
พี่ไม่เคยเห็นอะไรที่แบบใหญ่ ขนาดนี้ อลังการ มากเลยน้องแซค อลั อลังการใช่ ใช่ไหมครับ
พี่จะเอาไก่ไปฝากเมียพี่ที่บ้านด้วย เอาไก่หรือว่ากระดูกไก่ครับ
จะบ้าเหรอเมียพี่ไม่ใช่แมวเอาสักตัวหนึ่งเลย ได้ครับเดี๋ยวจัดการ
ไม่ต้องย่าง เมียพี่ชอบเอาดิบๆลากไปกินในน้ำ
กินล้างบาง